ขึ้นหม่งบอลเช็ดเสาสองเข้าไป
ทำให้การท่าเรือขึ้นนำไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก
พอเริ่มครึ่งหลังไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ
ธีรัตน์นาคชำนาญผู้รักษาประตูชัยนาทรับบอลหลุดมือค่ะ
ฉกไปยิงง่ายๆอีกเป็นสองประตูต่อศูนย์ทันทีเลยนะคะ
ส่วนนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ นูรูนศรียานเกมได้บอลหน้าเขตโทษ
แล้วก็ปั่นโค้งเสียบใต้คานอย่างสวยงาม
ปิดท้ายให้การท่าเรือบุกมาชนะสามประตูต่อศูนย์
ยังคงครองตำแหน่งจ่าฝูงต่อไป
ส่วนชัยนาธก็โหลดมาอันดับที่ สิบสอง มีอยู่ทั้งหมด สิบ คะแนนค่ะ
อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะคะก็คือเชียงใหม่ เอฟ ซี ทีมน้องใหม่
เปิดบ้านพบกับแบงคอกยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าค่ะ
โดยนาทีที่ สิบเจ็ด อานนท์อมรเลิศศักดิ์หลอกกองหลัง
แล้วจ่ายให้เนลสันโบนิยายิงโล่งเข้าไปนะคะ
ทำให้แบงคอกยูไนเต็ดนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเองค่ะ
เลียอันโรหลุดเข้าเขตโทษแล้วหลอกหนึ่งจังหวะ
จากนั้นยิงตีเสมอให้เชียงใหม่เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งขึ้นมา
แล้วหลังจากนั้นเวลาที่เหลือไม่มีใครทำอะไรกันได้เลยค่ะ
ก็เลยจบเกมไปที่เสมอ๑ประตูต่อ๑
ทำให้เชียงใหม่มีเพิ่มเป็นเก้าคะแนนนะคะ

ส่วนแบงคอกเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนนค่ะ

ราชบุรี เอฟ ซี เสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี สองประตูต่อสองค่ะ

การท่าเรือยังคงนำเป็นจ่าฝูง สิบ นัดได้ไป ยี่สิบสาม คะแนนค่ะ
บุรีรัมยูไนเต็ด เก้า นัดมี สิบเก้า คะแนน
เชียงรายยูไนเต็ด สิบ นัด สิบเก้า คะแนน
สมุทรประการซิตี้ สิบ นัด สิบแปด คะแนน
พีทีประจวบ สิบ นัด สิบหก คะแนน
แบงคอกยูไนเต็ด สิบ นัด สิบห้า คะแนนนะคะ